ส่วนอีกหนึ่งข่าวก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการอยู่พอสมควรเลยนะคะ
คือเธอจบชีวิตตัวเองด้วยอาการที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านี่แหละ
เมื่อเช้านี้เจอน้องใบเตยใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามเนี่ย
คือก็เลยได้มีการถามถ่ายกันว่ารู้ข่าวนี้หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เตยบอกว่าพอรู้ข่าวก็ตกอกตกใจมากนะคะ
แล้วก็รู้ด้วยว่าน้องป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

แล้วก็ฝากเตือนทุกคนให้ระวังพิษภัยของอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าแบบนี้
ให้ดูแลคนใกล้ตัวอย่างใกล้ชิดด้วยจ้ะ

มันใบเตยว่าแต่ละคนตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันยากมาก
แต่ก็อยากให้เอาจริงแล้วทุกปัญหามีทางแก้
ไม่อยากให้แก้ไขด้วยวิธีแบบนี้เลย
ก็ยังไงเรามีคนรักมีครอบครัวอยู่ข้าง
ต้องนึกถึงคนที่เขารักเรามากที่สุดพ่อกับแม่
มีอะไรก็ให้ปรึกษามีอะไรก็หาทางแก้ปัญหา
ครัวของน้องด้วยค่ะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะ
ว่าอยากให้ดูแลคนใกล้ชิดเป็นอย่างดีนะ

เพราะฉะนั้นแล้วให้ความรักความอบอุ่นกับคนรอบข้างนะ